นะคะศิลปินดาราช่วงนี้อยู่บ้านไม่เป็นไร
เกิดเป็นคอนเสิร์ตทิพย์ขึ้นมา

พี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตของเรานั่นเอง

จัดคอนเสิร์ตมาให้แฟนแบบนี้คุณ

เออเพลงนะคะที่มาร้องคือผู้ชายอย่างฉันนี่

แฟนบอกเลยนะว่าชาวโซเชียลเนี่ยดูกันแบบเพลิน

แฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกโอ้โหชอบคลิปนี้กันยกใหญ่เลย
พี่เบิร์ตจ๋าพี่เบิร์ตคลิปนี้เหมือนได้ไปนั่งดูพี่ในคอนเสิร์ตจริงเลยอะ

กว่านะคะ นักแสดงตลกหนุ่มพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ จัดคอนเสิร์ตเลยฉันชอบชื่อคอนเสิร์ตมาก ชื่อว่า
เมธาฟ้าแวบ ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะชูเกียรติเอี่ยมสุขคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะฟังสดมันแฮปปี้มากแกใช้จัดจ้านแสงสีไฟโอ้มาเป็นแบบครอบครัวศิลปินเหลือเกิน
ไม่เชื่อไปฟังเลยจ้ะเมธาฟ้าแวบ
แบบ ช่วยแม่ขายข้าว อยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่บางไผ่ ปางไวขายข้าวขาหมู ไม่เจอกันนานพบตะวันที่บางลำพู

ขายเสียงอ่านข่าว
อันนี้ไม่ไหวก็นั่งรอข้าวมันไกด์เขานะ
ฟ้าแป๊บนี่นะคุณผู้ชมขาไปต่อกันที่นายง
เชิญยิ้มกันหน่อยคนนี้ก็ขยันครีเอทสร้างคอนเทนต์นั่นเองนะจ๊ะ

นักแสดงตลกรุ่นใหญ่ปกติสร้างเสียงหัวเราะความเฮฮากันไป
ช่วงนี้ค่ะจะไปมอบเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับตามสถานที่ต่างๆหรือรายการไหนก็ไม่ได้

นาย่งก็เลยเนรมิตบ้านของตัวเองเป็นสถานที่ทำการแสดงความสนุก
ส่งมอบให้กับแฟนคลับไปดูคอนเสิร์ตนโย่งหน่อยจ้
มีอะไรก็กินเข้าไปก่อน กินแล้วนอนให้มันนิ่งๆร่างกายอย่าให้ไฟติ่งนอนนิ่งๆจะได้กินนานๆ

Backstage ไม่ต้อง convoy ไม่ต้องมีทำเองทุกอย่างนอนเนี่ย เรานอนเล่น

จริง นะนะหนูขอนะเออ เอ็นดูนาย
กระมังเปล่าก็ไม่ต้องมาวางใกล้นะ

ล่ะกักตัวครบแล้วมันแบบว่าเลือดศิลปินมันพุ่ง
จำได้นะโควิดระบาดรอบสองรอบที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงล่ะ
คาราโอเกะเครื่องคาราโอเกะมาเลยมาร้องไว้ที่บ้านคุณผู้ชมค่ะ
รอบนี้สบายไม่ต้องลงทุนเพราะลงทุนไปแล้ว
เปิดคอนเสิร์ตทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
ให้แฟนเนี่ยนะได้ฟังเพลงเพราะแทบทุกคืนเลยจ้า
สองไม่พอเอาสามสี่ห้าเชิญเลยพี่ยาอย่าภาวะพะวงน้องขอบอก ตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไป
เดี๋ยวถือไมค์ไปไหนเมื่อกี้ ไมค์ทิพย์เหมือนกัน
ไมค์ทิพย์เหมือนกันแต่เสียงเพราะนะ เขามีร้องเขามีร้องอะไรแตงโมแตงโมแตง